ไปดูความคืบหน้าของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
นะครับที่ตอนนี้ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ตอนนี้ผู้เสียชีวิตทะลุไปที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนเรียบร้อยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขของฝรั่งเศสแถลงการนะครับ
ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อจากไวรัสโควิด๑เก้า
รายแรกในฝรั่งเศสนับเป็นผู้ป่วยรายแรกที่เสียชีวิตนอก
ทวีปเอเชีย โดยทางการระบุว่าผู้ตายนั้นเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่เข้าไปท่องเที่ยวในฝรั่งเศสก่อนจะมีการอาการป่วยแล้วก็เข้าไป
รับการรักษา โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ชนิดนี้ยังคงเป็นที่น่าวิตกเช้านี้ทีมข่าวเรารวบรวมยอดตัวเลข
ของผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมาให้ติดตามกันนะครับนี่ล่าสุดปรากฏ
บนหน้าจอ ยอดผู้ป่วยทั้งหมด หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิต หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ศพแล้ว จำนวนนี้เพิ่มขึ้นจาก
ญี่ปุ่นสิบสี่รายโดยพบว่าเป็นผู้ป่วยนักท่องเที่ยวจากเรือสำราญ
เวสเตอร์ดัมเพิ่มหนึ่งรายนะครับนะฮะขณะเดียวกันก็บอกว่าทางการ
มาเลเซียเองก็มีการออกมายืนยันว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อรวม ยี่สิบสอง
รายขณะที่ทางสิงคโปร์เองบอกว่ามีผู้ติดเชื้อขยับไปอยู่ที่เจ็ดสิบสอง
รายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขณะเดียวกันนะคะทางการจีนได้มีการระดม
ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ทั่วประเทศเพื่อเร่งหาทาง
ยับยั้งการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีศูนย์กลางการแพร่ระบาด
จากเมืองอู่ฮั่นจากมณฑลหูเป่ยของจีนอย่างสุดความสามารถ โดยสำนักงาน
การบินพลเรือนได้ให้ความร่วมมือโดยการใช้สายการบินภายในประเทศ
จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เที่ยวบินสำหรับขนส่งเครื่องมือและก็บุคลากรทาง
การแพทย์ไปควบคุมสถานการณ์ในเมืองอู่ฮั่นนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลที่ถูกสร้าง
ขึ้นใหม่จำนวนหลายแห่งด้วยเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของ
เจ้าโรคไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ